คุณผู้ชมฮะที่เป็นพาดหัวอยู่นี่นะฮะ
ชกลุงขายปลาท่องโกเบ้าตาเขียว

ขู่เอาไหมเดี๋ยวจะกดหัวลงกระทะปลาท่องโกนี่แหละ
คือคุณลุงคนนี้เป็นเจ้าของร้านปลาท่องโกในตลาด
ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองตี๓
ตอนที่ลุงไปเตรียมแผงจะทอดปลาท่องโกะอยู่แล้ว
ตั้งกระทะตั้งเตาเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
ปรากฏอยู่นะมีกลุ่มผู้ชายเข้ามาหาเรื่องลุง
ชกลุงแล้วก็จะจับหัวลุงกดในกระทะ
แล้วดูสิคือตอนที่ลุงเข้าแผลให้ดูชี้ไปที่เบ้าตามันม่วงเขียวอยู่แบบนี้
แล้วลุงบอกมีคนสั่งการด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับคุณลุงสิทธิพรพลวรากุลอายุหกสิบสามปีฮะ
เป็นพ่อค้าขายปลาท่องโกภายในตลาดเทศบาลหนึ่งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็เข้าแจ้งความแล้วก็ให้ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้นักข่าวของเรามาตรวจสอบด้วยนะครับ
สิทธิพรเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมร้านของลุง
อยู่ริมถนนสร้างหลวงนะอยู่ตรงนั้นมาสิบกว่าปี
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็เลยย้ายร้านเข้ามาขายในตลาดนะฮะ
แล้วลุงเองกับลูกสาวจะมาเปิดแผงขายคุณ
ตีสองจะมาแล้วส่วนลูกสาวจะตามมาช่วยตอนตีสี่นะครับ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ตอนตีสามกำลังจะทอดปลาท่องโก
คือตั้งเตาแล้วตั้งกระทะแล้ว
โอ้โหเทน้ำมันไปแล้วน้ำมันกำลังร้อนเลยนะฮะ
ปรากฏว่ามีชายชะกันสองคนขับรถเก๋งสีน้ำเงินมาจอดหน้าร้าน
และอยู่นะคุณนะเดินลงมาลักษณะคล้ายคนเมา
ถามลุงคุณใหญ่นักเหรอที่ไปขู่พี่ชายเขา
ลุงก็งงเลยไปขู่ใครว่ะ
ส่วนผู้ชายอีกคนชายชะกันอีกคนวีดีโอคอลถามปลายสาย
ซึ่งลุงบอกว่าปลายสายเป็นตัวสั่งการเลย
ถามว่าใช่คนนี้ไหมปลายสายบอกว่าใช่เอาให้หนักเลย
จากนั้นชายทั้งสองคนก็มารุมทำร้าย

คุณดูสิคุณลุงท่าทางแบบนี้
คือคุณลุงก็ไม่ได้คิดจะสู้ใคร
ใช่ เออนะฮะแล้วคุณลุงตัวคนเดียวด้วยหลังจากนั้น
ชายอีกคนไปหยิบไม้เหมือนไม้เบสบอลในรถเนี่ย
จะมาทุบลุง
แล้วก็ก่อนที่เขาจะทุบนะเขาเอากำปั้นชกเมื่อกี้ตรงตาฮะ

ลุงมึนมึนศีรษะแล้วก็วิ่งหนีทั้งสองคน
ทั้งสองคนก็วิ่งตามไปดึงตัวลุงไว้
แล้วก็ขู่บอกว่ารู้ไหมว่ากูเป็นใคร
กูเนี่ยเพิ่งพ้นจากคุกมาสามปี
อย่าให้รู้อีกนะว่าไปขู่พี่ชายขู่

และสิ่งสำคัญคำขู่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณ สองคนน่ะสอง
ชายชะกันขู่ลุงบอกว่ามานี่
มานี่เดี๋ยวจับหัวจุ่มลงกระทะเลย
จุ่มลงกระทะทอดปลาโกนั่นแหละนะฮะ
ตอนที่มันตีมุ่นไปหมดแล้วก็เลยวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งไล่อีก

มึงจะกูเป็นใครแม่กูติดคุกเพิ่งออกมานี่สามปีบอก

นี่ลุงชี้เลยปลายสายคนนี้แหละ
สั่งการบอกเอาหัวมันจุ่มน้ำมัน

เตาตั้งกระทะจะทอดปลาโก

เกือบจะโดนไอ้เตาและกระทะของลุงเองเนี่ย
เอาน้ำมันมาลวกร้อนเอาหัวไปจุ่มเนี่ยนะฮะ
สิทธิพรยืนยันไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใคร
สงสัยพ่อค้าแผงใกล้กันจ้างนักเลงมาทำร้าย
เพราะพ่อค้าแผงใกล้มักจะพูดจาหาเรื่อง
ตั้งแต่ลุงย้ายร้านขายปลาโกมาในตลาดนะ
เพราะจุดที่ย้ายมาเป็นแผงเก่าของเขา
แต่ก่อนเขาอาจจะขายไม่ดีแต่ตอนนี้โอ้โห
ตีสี่ตีห้านะคนต่อคิวซื้อปลาโกกับลุง
ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่เขาอิจฉาหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ตลาด

ลุงสิทธิพรเหรอลุงเป็นคนดีมีน้ำใจ
ลูกค้าเขาเยอะจริงขายปลาท้องโกะขายดีนะครับ
ขายตั้งแต่ตีสองถึงเจ็ดโมงเช้าแป๊บหมดเลย

ไม่รู้ว่าโดนทำร้ายเพิ่งจะมารู้วันนี้แหละ
ก็คนในตลาดก็กลัวอยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุ
คนสั่งการให้ได้โดยเร็วนะฮะ